อีกหนึ่งรายการนะครับที่เน้นย้ำกันหน่อยการกลับมาของชนะทิพย์สงกระสิน
หลังจากที่ไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่ญี่ปุ่นกับสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโรนะครับ
ทุกคนอยากเห็นว่าเขากลับมาเล่นกับทีมใหม่จะเป็นอย่างไร
รวมถึงการเล่นกับทีมเก่าในนัดสำคัญเกมนี้นะครับ
ซึ่งชนะทิพย์สงกระสินจะมีโอกาสลงเล่นทั้งสองทีมนะครับ
เพราะว่าในช่วงท้ายเนี่ยทางสโมสรเมืองทองจะมีวิธีการในการรับมอบ
ถ้วยแชมป์ฟุตบอลไทยลีกระดูกาลก่อนหน้านี้

ซึ่งคุณวัชระวัชรพลประธานเจ้าที่บริหารธุรกิจสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีก็บอกว่า
แมชนี้นั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่แฟนนั้นเฝ้าติดตามการเล่นของชนะทิพ
จะพัฒนาไปมากน้อยแค่ไหนครับ นี้เนี่ย น่าติดตามเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าอย่างที่ทราบกันว่า
แล้วก็ของเมืองทองแต่ก่อนเนี่ยซึ่งตอนนี้ไปอยู่กับซัปโปโรเนี่ยจะได้กลับมาเยือนทีมเก่านะครับแล้วก็จะได้ลงทั้งสองทีมนะครับทีมละครึ่งซึ่งก็ น่าดูทีเดียวว่าว่า
เขาจะปรับตัวเข้ากับทีมใหม่เป็นยังไงแล้วก็รวมถึง
ถ้าเขารวมกับเพื่อนเก่าเนี่ยเขาจะยิงทีมใหม่ทีมปัจจุบันเขาได้หรือเปล่าอะไร

ย้ำอีกครั้งนะครับโปรแกรมในการถ่ายทอดสดคู่นี้
วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับ สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาที
เน้นย้ำนะครับวันนี้วันพุธนะครับวันศุกร์เตะอีกเกมอยู่ยี่สิบสาม
วันเสาร์เป็นเกมคู่นี้เมืองทองซัปโปโรแล้วก็วันอาทิตย์

นัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มของศึกชิงแชมป์เอเชีย
รอบคัดเลือกนะครับสัปดาห์นี้ถ่ายฟุตบอลถี่เลยนะครับ
ก็ติดตามกันหน่อยแต่ว่าแฟนเนี่ย

เพราะว่าถ้าเกิดว่าน้องเนี่ยขาดกำลังใจเนี่ย
บางทีมันได้มีสีสันขอบสนามเขาจะได้มีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ